มาดูเรื่องของหยกครับเยาวชนอายุสิบห้าปี
ล่าสุดวันนี้หยกนะครับยังไปที่โรงเรียนและเธอยืนยันว่าเธอต้องได้เรียนที่นี่ครับ
ความคืบหน้าวันนี้ครับหยกอายุสิบห้าปีนะครับเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าก็ไปที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับไปกับบุ้งเนติพร
เมื่อเช้านี้นะครับหยกให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าไปในโรงเรียนบอกว่าการเปลี่ยนแปลงต้องมีจุดเริ่มต้น
ถ้าเริ่มวันนี้ถ้าไม่ขออภัยฮะถ้าไม่เริ่มวันนี้แล้วจะไปเริ่มวันไหน
ก็ปีนรั้วโรงเรียนมาแล้วสามครั้งทั้งที่เรื่องทรงผมและเครื่องแต่งกายก็เป็นหนึ่งในนโยบายของพรรคก้าวไกลด้วย หลังจากนะครับหยกเดินเข้าโรงเรียนไปก็มีกำลังจากตำรวจ

มาดูแลความปลอดภัยและป้องกันการกระทบกระทั่งกัน

บุ้งเนติพรนะครับที่อ้างว่าเป็นตัวแทน
ผู้ปกครองของหยกให้สัมภาษณ์บอกว่า
วันนี้พักเก้าไกลจะมาสังเกตการณ์แล้วก็จะมาพูดคุย
กับนักเรียนกับทางโรงเรียน

โดยยังไม่มั่นใจว่าการพูดคุยครั้งนี้จะนำไปสู่การ
หาทางออกให้หยกได้เรียนต่อไปหรือไม่เอาลองฟังเธอหน่อยฮะ พยายามแจ้งแล้วว่าเออเดี๋ยวจะมีการตัดหยกออกจากระบบการศึกษานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามีพรรคก้าว
เข้ามาคุยแล้วจะทำให้ บทสนทนานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะการต่อรองการเจรจาต่อรองอันนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไหม
ควรได้รับเลยค่ะก็คือน้องสอบเข้าที่นี่ได้แล้วน้องก็ควรจะต้องได้เรียนที่นี่ แล้วก็ไม่ควรจะ
เอาการเล่นแง่คำของทางกฎหมายการเลี่ยงบาลีวลีบางอย่าง
ทีมข่าวสอบถามไปยังนางสาวเบนจาแสงจันทร์

คนนี้เป็นว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อพักเก้าไกลครับ

ขณะที่เธอและนายวิโรธลักษณะอดีศร
อยู่ระหว่างการประชุมร่วมกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ก็ประชุมกันหาแนวทางให้เด็กได้เรียนต่อนะ
ซึ่งแต่ละฝ่ายนะครับก็เสนอข้อคิดเห็น
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้ได้เชิญท่านภูมิในการโรงเรียน
มาร่วมหารือด้วยแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้
วันนี้นะครับยังมีอีกคนนึงที่มาขอทำหน้าที่

แล้วก็อดีตหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยด้วยสิ
ระบุว่าวันนี้มาในฐานะครูคนหนึ่งนะครับ

ซึ่งก็เป็นกฎระเบียบของโรงเรียน
แต่เขาก็อยากจะให้หยกนะเข้าสู่ระบบการศึกษา

ถ้าไม่มีใครรับเป็นผู้ปกครองก็พร้อมจะเป็นผู้ปกครองให้ครับ
ตอนนี้ว่างอยู่เขาบอกแบบนั้นฮะ นี้ที่มาก็คือจะเข้าไปคุยกับทางทีมก้าวไกลที่เขาคุยอยู่ข้างในหรือเปล่าคะทีมเดียวกันไหมคะชุดเดียวกัน คนละทีมกันเพียงแต่ว่า เขาเข้าไปแล้วใช่ป่ะ คนละทีมกันเพียงแต่ว่าน่าจะวัตถุประสงค์น่าจะ คล้ายๆกันเพียงแต่ว่า น้อง ค่ะ
หยกอาจจะต้องทำตามกติกาของโรงเรียนด้วย มองความเห็นก็คือว่าจะต้องให้หยกกลับไปใส่ใส่ชุดนักเรียนย้อมผมดำเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเหรอ คือคือหมายความว่า
คือการแต่งไฟเวทเนี่ยคงแต่งได้เป็นบางวัน

ถูกป่ะก็แต่งไปเวทได้วันเสาร์นะฮะ
ส่วนวันจันทร์อังคารก็อาจจะเป็นชุดนักเรียน
หลังจากคุณเต้เขาให้สัมภาษณ์เสร็จนี่ก็เข้าไปในโรงเรียนได้นะ
มีตัวแทนของผู้ปกครองมารับเข้าไปแต่เข้าได้แค่คนเดียวเท่านั้น
ขณะที่บุ้งเนติพรนะครับที่บอกว่าเขาเนี่ยอยู่ในฐานะผู้ปกครองของหยก
ไม่อนุญาตครับไม่อนุญาตให้นายมงคลกิจไปคุยกับหยกเด็ดขาดฮะ
ซึ่งเรื่องราวของหยกนะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
มีทั้งเห็นด้วยมีทั้งไม่เห็นด้วยแล้วก็มีนักการเมืองและวิชาการหลายคน
ก็มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้คนนี้ล่ะแสดงความคิดเห็นไหม
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สายสีเหลืองนะเขาเรียกกันสายเก๊กหวย
พลเอกประยุทธ์นะครับก็ มีการพูดถึงเรื่องหยก
ว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานที่ต้องไปแก้ไข
ส่วนจะทำให้เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราก็ต้องแก้ไขกันเป็นกรณีไป
ขออย่าไปสร้างความปั่นป่วนนี่นะครับอันนี้ความเห็นของท่านนายกนะครับ
นายสิทธาธิวารีเลขาธิการภักดิ์ไทยสร้างไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้
โดยท่านมองว่าเด็กทุกคนไม่ควรหลุดพ้นต่อระบบการศึกษาครับ
ในมุมของคุณสิทธาบอกว่าเยาวชนก็คือเยาวชน
หากได้รับการพูดคุยเปิดใจและรับฟังความคิดเห็นของเขาก็จะหาทางออกได้
มองว่าสิทธิและเสรีภาพที่มากเกินไปนอกจากจะรบกวนสิทธิของคนอื่น
ก็อาจทำให้สังคมไม่มีระเบียบแบบแผนเราควร หาจุดที่ พอดีของ ทั้งสอง ฝ่าย อย่างที่ผมบอกครับ จะ มีอีก สองด่านสาม ด่านห้าด่าน
ยังมีความเห็นจากคุณอรรถพล อนันตวรสกุล อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ท่านโพสต์ถึงเรื่องนี้บอกว่าการเลือกที่จะผลักเด็กออกจากโรงเรียน
และการอนุญาตให้เจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าตำรวจเข้ามาจัดการปัญหา
ไม่ใช่ทางออกที่ดีควรหาทางออกจากความขัดแย้งนี้ในฐานะผู้ใหญ่
ได้โปรดทบทวนวิธีการเพื่อให้เกิดการตัดสินใจที่นำพาสังคมไปต่อได้ครับ ค่ะ